คราวนี้เนี่ยไม่ได้ขโมยเงินแต่ว่า
ไปลักตัดกระหนกรูปหงแซนเลสที่ประดับตามวัดนะคะ
หายไปตั้งสามสิบแปดชิ้นนะคะ

ใครเป็นคนขโมยไปต้องตามหาจากภาพจากหลักฐานต่าง นี่

ประตูรั้วต่างตามวัดเนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีลายกระหนกหรือมีอุปกรณ์อะไรตกแต่งเพื่อความสวยงาม
อันนี้รั้วเสลดความสวยงามสวยงาม

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมาพตะพุธอำเภอเมืองระยอง
พาผู้สื่อข่าวไปชี้ไปดูรั้วแซนเลสนี่แหละค่ะ
ที่สาราธรรมสังเวศถูกขโมยไปตัดลายกระหนกรูปหงวงกลมที่ติดประดับอยู่บนรั้วเนี่ย
หายไปทั้งสามด้านรวมแล้วสามสิบแปดชิ้นคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ
หลวงพ่อเล่าว่าก่อนที่ลายกระหนกรูปหงจะหายไป
ทางวัดได้ใช้สาราธรรมสังเวชนั้นจัดงานศพสามวันสามคืนจนถึงคืนวันพฤหัสบดี
จากนั้นก็ปิดรั้วเอาไว้เรียบร้อย
พอเช้ามาวันที่สามสิบมีนาคม

กล้องเนี่ยไม่ได้หันไปที่รั้ว

ก็คาดว่าคนร้ายเนี่ย

มาลาดลาวมาดูเอาไว้แล้วแหละ เพราะว่ามางัดไปเมื่อช่วงสี่ทุ่มคืนวันพฤหัสบดี เพราะว่าพระลูกวัดเนี่ยบอกว่าเห็นรถกระบะมาจอด

ไปแจ้งความกับตำรวจสพมาพตะพุธเอาไว้

ก็ยังตามจับไม่ได้นะคะ
ไม่นานก็มีเหตุแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ย